คุณคะคุณเคยถ่ายเอกสารใช่ไหมช่วงนี้คุณเรียนด้วย
ต้องถ่ายเอกสารบ่อยเกือบทุกสัปดาห์เลยถ้าคุณจ่ายเงินค่าถ่ายเอกสารสี่ร้อยบาท
คุณน่าจะได้ปริมาณถ่ายเอกสารเยอะไหม สักประมาณสี่ร้อยแผ่น
อันนี้ขาวดำนะ เออสี่ร้อยแผ่นใช่ไหม
แต่ที่ร้านแห่งหนึ่งร้านถ่ายเอกสารแถวเมืองทองธานีค่ะมีลูกค้าไปถ่ายเอกสารสิบเอ็ดแผ่น
ค่าถ่ายเอกสารสี่ร้อยยี่สิบบาทคุณ ถ่ายแบบไหนอะขาวดำหรือเปล่า
เขาบอกว่าถ่ายหน้าบุ๊กแบงค์มันควรจะเป็นสีไหมล่ะ มันแบงค์ก็เป็นขาวดำไหม
มันเป็นถ่ายปกติแต่ว่ามีส่วนหนึ่งถ่ายเอกสารโดยเป็นการปริ้นออกมาจากไลน์
แต่เธอก็บอกว่ามันก็มีแค่สิบเอ็ดแผ่นน่ะปริ้นเป็นสีหรือเปล่า
เออเธอก็เอามาดูมาดูรายละเอียดเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็ให้คุณผู้ชมทดในใจก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะมาบอกว่าสิ่งที่เธอติดไว้อยู่ในร้านเนี่ยเธอบอกว่ามันแผ่นละกี่บาทแล้วเราคูณไปพร้อมกันนะคะ
ผู้เสียหายค่ะ เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
ทีมข่าวของเราเห็นแล้วเกิดความสงสัยไปพูดคุยหน่อยซิ
เธอบอกว่าเธอย้ายมาอยู่เมืองทองธานีเป็นจุดที่ใกล้ร้านประมาณสี่เดือน
วันเกิดเหตุเธอก็อยากจะไปถ่ายเอกสารเธอก็ตามหาร้านแล้วก็ไปเจอร้านนี้
เดินเข้าไปเลยค่ะไม่เคยไปมาก่อนนะพุ่งเข้าไปเลย
แล้วก็ขอถ่ายเอกสาร สิบเอ็ด แผ่น แต่ว่าบางส่วนจะต้องปริ้นออกมาจากไลน์นะพี่นะ
หลังจากนั้นเธอก็นั่งรอในช่วงที่เธอนั่งรอค่ะ
เจ้าของร้านชวนพูดชวนคุยเธอก็เลยไม่ทันได้ถามราคา
แต่ก็คิดในใจแล้วแหละมันไม่น่าจะเยอะมาก
พอถ่ายเอกสารเสร็จปุ๊บเจ้าของร้านค่ะเดินมาบอกว่า
ที่พี่ถ่ายไปหมึกมันจางพี่ถ่ายใหม่ได้ไหม
แต่การถ่ายใหม่พี่ขอคิดเพิ่มละกันแผ่นละสิบห้าบาท
เธอก็ตอนแรกเธอก็งงแล้วนะแผ่นละสิบห้าบาทนะแต่ก็อะไห
ไหนก็เดินมาละไม่เป็นไรยินยอมพอถ่ายเสร็จปุ๊บ
เจ้าของร้านยกผลงานมาให้ทั้งหมดแล้วบอก สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ

ถามอีกครั้งเท่าไหร่นะคะพี่ สี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยเจ้าของร้านสวนออกมาอีกนะคะ

พี่คิดราคาถ่ายเอกสารแผ่นละหกสิบบาท แต่เพื่อตัดปัญหาค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบบาทณวันนั้นเธอคิดว่าการใช้บริการครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
ก็เลยยอมจ่ายไปเดินออกจากร้านไปแบบงงง
แล้วก็เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ในเพจของคอนโดเมืองทอง
บอกว่าร้านนี้ใช้คำว่าร้านในตำนานเพราะหลายคนเจอแบบนี้
เจอค่าถ่ายเอกสารแพงมาแล้วหลายคนฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
เอกสารมาเสร็จครบเสร็จไปตามที่เราต้องการปริ้น
เขาบอกว่าราคาทั้งหมดอะสี่ร้อยยี่สิบนะคะ เราก็เลยพี่

หนูหนูรู้สึกช็อกค่ะคือแบบนิ่งไปแป๊บนึงเอ๊ะเราหูไม่ดีหรือเปล่า
ก็เลยถามพี่เขาใหม่พี่บอกหนูใหม่ได้ไหมเมื่อกี้มันราคาเท่าไหร่หรือหูหนูไม่ดีเขาก็เลยบอกว่าสี่ร้อยยี่สิบ
พี่ก็บอกพี่น้องไม่ได้ถามเรื่องราคากับพี่เลย
มันก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้ว
หนูก็เลยเงียบไปแป๊บนึงว่ามันไม่ใช่อะราคานี้มันไม่ปกติ
จากเรื่องนี้เป็นข่าวออกมาแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามผู้เสียหายยืนยันไม่ได้จะประจานร้านนะคะ
แต่เป็นการถามคนที่อยู่ในเมืองทองธานีด้วยกันว่า

ถ้าราคานี้จริงเธอก็ยอมรับไปเนี่ยนะคะ
แต่พอเรื่องราวนี้มันแชร์ออกไป
คนที่อยู่ในโลกออนไลน์เขาเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
มันแพงเกินไปหรือเปล่า
สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเดินทาง
ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้ไปที่ร้านถ่ายเอกสาร
ไปรวบรวมหลักฐานรวมถึงสอบถามเจ้าคนที่เป็น เจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
รวมถึงสอบถามตัวสาวเจ้าของร้าน

พบการติดป้ายแสดงราคาถ่ายเอกสารขาวดำ
เอกสารธรรมดาแผ่นละห้าบาท
ฉันคูณให้เอาแบบเต็มแม็กซ์ก่อนนะ
ผู้เสียหายบอกว่าขอถ่ายเอกสาร สิบเอ็ด แผ่น
คูณสิบเอ็ดจะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท

ข้างร้านเนี่ยติดไว้ว่าถ้าปริ้นออกมาจากลายแผ่นละ ยี่สิบห้า บาท ดิฉันคูณให้เรียบร้อยนะคะ
ยี่สิบห้าบาทต่อแผ่น ปริ้นไปสิบเอ็ดแผ่น
ก็จะตกอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนอกจากนี้ค่ะ
บอกว่ามีค่าบริการครั้งละสี่สิบบาทดิฉันก็บวกให้อีกสามร้อยสิบห้าบาท
ทั้งหมดแล้วมันก็ยังไม่เท่าสี่ร้อยยี่สิบบาทอยู่ดีเธอเขียนไว้แบบนี้นะคะ
นี่คูณให้คูณให้ดูแบบเต็มแม็กซ์ไว้ก่อนนะส่วนสาวเจ้าของร้านค่ะ
ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดใดๆและจะเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เข้าตรวจสอบอีกครั้งวันนี้
เพื่อหาข้อยุติการบริการของเธอไม่ใช่มีเฉพาะการถ่ายเอกสารเท่านั้นนะ
มีบริการรับส่งพัสดุต่างด้วยเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามประชาชนในพื้นที่ที่เคยใช้บริการร้านนี้
บอกว่าร้านอยู่ตรงจุดนี้เป็นสิบปีแล้วถูกเรียกว่าร้านในตำนาน
เพราะคิดราคาแต่ละครั้งไม่เท่ากันสักครั้งเลยคิดลักษณะตามอำเภอใจ
ฉันอยากให้เป็นกี่บาทฉันก็จะบอกแบบนั้น

และถ่ายเอกสารแพงที่สุดในย่านนี้เขาบอกแบบนี้
ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ใช่ขาประจำหรอกค่ะเพราะทุกคนรู้ดีก็เป็นร้านในตำนานไง
คนที่มาจ่ายเงินมาใช้บริการส่วนมากเป็นขาจรนะคะ
แล้วก็มักจะมีปัญหากับลูกค้าเป็นประจำบางรายค่ะ
ฝากส่งจดหมายบอกส่งไปที่เรือนจำคิดสองร้อยบาท

ค่ะ เพราะฉะนั้นฝากสบคดูด้วยนะคะ เป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ